พาคุณผู้ชมไปที่ปราจีนบุรีค่ะวันเดียวกันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นสองอำเภอก็คือคนขับรถชนควายตาย
ครับมีที่ศรีมหาโพธิกับที่กบินบุรีนะคะพาไปดูที่กบินบุรีกันก่อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานที่นี่เนี่ยคนเขามองว่าเป็นอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะว่าจะมีจอมปลวกด้วยแล้วก็มีคนขับรถชนควายเนี่ย
บ่อยเหมือนกันอ่าทีนี้ค่ะช่วงค่ำเมื่อวานเป็นรถนิสสันสีดำนะคะ
ชนควายเนี่ยค่ะรถทะเบียนกไก่ชฉิงสองศูนย์เก้าแปดปราจีนบุรี ควายหนึ่งตัวล้มอยู่แบบนี้
คนขับรถชื่อว่านายธนพัฒน์ภาวงอายุยี่สิบสอง
เขาบอกว่าเขาก็ตกใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

เป็นควายสีดำท้องแก่ด้วยคุณผู้ชมใกล้คลอดแล้ว
ควายน่าจะอายุประมาณเกือบสิบปีได้
เห็นสภาพควายหลายคนบอกว่าน่าสงสารมากจริง

แล้วก็คือตรงนั้นเนี่ยคนเขาให้ข้อมูลว่าจะมีคน
ตัวนี้คงหลงฝูงออกมาเดินข้ามถนนแล้วก็โดนรถชนถนนเส้นนี้มันมืดด้วยไม่มีไฟส่องสว่างด้วย
ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์จอมปลวกหรือเปล่า
เพราะจุดเกิดเหตุมีจอมปลวกขนาดใหญ่เลยนะคะ

และจอมปลวกมีอะไรก็ไม่รู้สีแดง

ทีมข่าวของเราถ่ายภาพแบบใกล้ให้ดูเลย
ชาวบ้านเขาบอกว่าคล้ายดวงตาพญานาค

ไปทำพิธีหรืออะไรที่จอมปลวกตรงนี้หรือเปล่า
ก็เลยมีอะไรสีแดงแบบนี้ค่ะอยู่ที่จอมปลวก
จอมปลวกนะ มีตาตาเรียกตาตาพญานาคนะ ตรงนี้เป็นจอมปลวกครับ ห้าตาพญานาค นี่เป็นเลขอะไรมั้ง น่าเป็น ไม่หกแปดก็ แปดเก้านี่แหละ คล้ายๆทะเบียนรถเลย และไอ้ตรงนี้รถชนควายนี่ ห่างกันกี่วัน ห่างกัน
สารมากมืดแล้วทำไมปล่อยควายเดินไป

คือนายธนพัฒน์คนขับรถที่ไปชนควายเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
บอกว่าขับรถผ่านถนนเส้นนี้บ่อย

ควายเดินข้ามถนนไปมาช่วงเย็น

แต่ตอนที่ขับรถมาไม่คิดว่าควายจะข้ามถนนอยู่
เพราะว่าเขาก็พยายามมองแล้วแต่มันมืดมากนะ

ใกล้จะถึงรถแล้วเบรกไม่ทัน
ทางคนขับรถบอกว่าช่วยดูหน่อยได้ไหมล่ะ

เพราะเห็นควายเดินอยู่บนถนนบ่อยนะคะไม่ใช่ครั้งแรก
ก็กังวลใจว่ามันจะเกิดอุบัติเหตุในลักษณะแบบนี้อีก
ส่วนค่าเสียหายที่ต้องซ่อมรถเนี่ยเป็นแสน
ประเด็นคือหลายเหตุการณ์เวลาขับรถชนวัวชนควาย

จะไม่ค่อยมีใครออกมาแสดงตัวว่าเป็นเจ้าของไงคะ

ใช่เพราะว่าเจ้าของวัวควายก็อาจจะต้องรับผิดชอบค่าเสียหาย

รถคันนี้บอกว่าผมต้องซ่อมเองเป็นแสนเลย
ยังไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของควายอะค่ะ
ผมก็ชะลอตรงสะพานตรงนั้นมา
ไฟมันก็มันไม่มีไฟใช่ไหมครับ
มาตรงเนี้ยแล้วควายมันก็วิ่งโดดใส่ข้างหน้ามาเลยครับ
กี่ตัว ตัวเดียวนะตัวเนี้ยตัวเดียว
ผมเนี่ยจะไปหนองลีก็มาเส้นเนี่ยมาผ่านประจำครับ ผ่านผ่าน ผ่านประจำเลยครับ มีครับแต่มัน รู้ว่าตรงนี้มันมีฝายข้ามตรงไหน
ไม่มีค่ำขนาดนี้ครับปกติก็ประมาณสักเนี่ยขนาดแบบห้าโมงเย็นแล้วก็เห็นเขาข้ามกันก็เนี่ยแต่ปกติไม่เคยเห็นมันค่ำขนาดนี้ครับ คือทีมข่าวก็เลยขอไปสำรวจจุดเกิดเหตุอีกครั้งนะคะ ช่วงกลางวันนะคะก็ที
ข่าวของเราบอกว่าคือจริงแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ก็มีป้ายเตือนลดความเร็วระวังควายข้ามถนน
น แต่กลางคืนมันไม่มีไฟ กลางวันมันพอจะมองเห็นแหละแต่กลางคืนมันไม่มีไฟแล้วมันก็มืดมาก โอ้แต่กลางคืนมัน มันคงมองไม่เห็นป้าย
ครับชาวบ้านที่อยู่แถวแถวนั้นนะคะนายสมจิตอายุห้าสิบเจ็ด
บอกว่ามันบ่อยมากเลยนะคนขับรถชนควาย
เดือนนึงมันต้องมีสองสามครั้งอะ
เพราะว่ากลางคืนมันมืดมากจริงค่ะ
ไฟแบบ มันเยอะ
บางทีเขาก็เอาเข้าเขาไม่นับหรอกบางทีมันก็ ตัวสองตัวเป็นจุดนะมั่งจุดนี้มั่งบางทีมันตอนคืนอะ ลงฝูง แล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ถนนเป็นไง

ส่วนอีกเหตุการณ์ที่ศรีมหาโพธิเมื่อวานเราเล่าไปแล้วชนควายท้องแก่
ชนควายไปห้าตัวแล้วก็ท้องแก่สี่ตัวควายตาย